มาดูประเด็นเรื่องของวัดพระธรรมกายกันหน่อยนะคะ
หลายคนยังถามถึงอยู่นะคะเห็นว่าเงียบหายไป
เจ้าอาวาสกิติมศักดิ์ของวัดพระธรรมกายแล้ว
โดยจะใช้กำลังจากกองทัพภาคที่หนึ่งเป็นหลักค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นก็จะมีการประกาศให้วัดเป็นเขตควบคุมพิเศษ
ป้องกันการระดมมวลชนเข้าขัดขวาง
ได้เปิดเผยถึงกรณีการเข้าจับตัวพระเทพยานมหามุนี หรือว่าพระธรรมชโย
ผู้ต้องหาสมคบกันฟอกเงิน ร่วมกันฟอกเงิน และร่วมกันรับของโจร
โดยระบุว่าได้มีการมอบหมายให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษ
ศูนย์แผนที่สำนักคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม
เข้าร่วมประชุมกับพลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่รับผิดชอบคดีการบุกรุกที่สาธารณประโยชน์ของวัดพระธรรมกาย
เพื่อจะวิเคราะห์ภาพถ่ายทางอากาศและมูลนิธิต่างในเครือธรรมกาย
โดยจากการตรวจสอบพบว่ามีการก่อสร้างอาคารทับคลองสาธารณะ
และบางส่วนก็เป็นการบุกรุกที่สาธารณะด้วย
โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ทุกส่วนอยู่ระหว่างการประเมินความพร้อมในการเข้าค้น
และยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะว่าจะขอหมายค้นเพื่อดำเนินการเมื่อไหร่
สำหรับแผนการปฏิบัติค่ะ เบื้องต้นมีการปรับแผน โดยกำหนดให้ใช้กำลังทหารจากกองทัพภาคที่หนึ่งเป็นหลัก
ในการเข้าปิดล้อมพื้นที่วัดเพื่อไม่ให้มวลชนเข้าไปขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
รวมถึงป้องกันไม่ให้มีการปลุกระดมมวลชนเข้ามาเติมกำลังภายในวัดด้วย
ด้านตำรวจก็จะรับผิดชอบนำกลุ่มศิษยานุสิตที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องออกนอกพื้นที่วัดพระธรรมกาย
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ ดี เอส ไอ และนักนิติวิทยาศาสตร์เข้าไปตรวจค้น เก็บพยานหลักฐานอย่างละเอียด
นอกจากนี้ถ้าหากว่ามีความจำเป็นหรือว่าเกิดเหตุวุ่นวายก็จะมีการประกาศให้ภายในวัดพระธรรมกายเป็นเขตควบคุมพิเศษ
โดยเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยจะต้องเตรียมความพร้อม แผนปฏิบัติการในการสนธิกำลังภายใน สิบสอง ชั่วโมง และจะเคลื่อนที่ถึงเป้าหมายภายใน หก ชั่วโมงค่ะ